เป็นคลิปเหตุการณ์ที่คุณลุงคนหนึ่งเนี่ย
เขาอาจจะนั่งฟังนักดนตรีเปิดหมวกเพลิน

ก็ไปแย่งไมค์นักดนตรีเปิดหมวก
ซึ่งนักดนตรีเปิดหมวกเขาเป็นคนตาบอด

ครองไมค์ไปร้องคนเดียวเลย

อยากจะให้นักดนตรีนักร้องเขาร้องนะครับ
เรื่องนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

เข้าไปตบฉาดคุณลุงสักทีหนึ่ง

สองประเด็นในความคิดของคนในโลกโซเชียล

หรือสองคุณลุงคนนี้ก็เมา

คุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนเลยนะฮะ บ้านก็ลืมเดินลงลงลื่นลื่นเดิน เงง ผู้บ่าวอยากตาย
เฮ้ยทำไมทำไมผมเบาลงวะเนี่ย
พี่น้องครับแถวนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่สักคนไหม

การศึก
พ่อแม่ส่งมา ไป
เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว หมายเลขต่อไปครับหลักเดียวแปด เขามาแกล้งเหรอ แกล้งป่ะที่ว่ามาแย่งบงแย่งไม้อะไรป่ะ อ๋อไม่ได้มาแกล้ง
ก็ไม่ควรมาเล่นของเก่าของเราใช่ไหมถูกไหม

คือตลอดการเล่นของนักดนตรีเปิดหมวกคนพิการคนนี้นะฮะ
ลุงคนนี้ก็จะไปยุ่งทุกอย่างเลย

ชาวบ้านที่ฟังเพลงแถวนั้นบอกโอ้ทนแทบไม่ไหว
ถ้าลุงเสียงดีจะว่าไปอย่างนะครับ

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปตบฉาดเขาให้ที่คุณลุง
เพื่อเป็นการสั่งสอนนะฮะ
ระบุข้อความว่าตบสั่งสอนแต่ก็มีเครื่องหมายตกใจนะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้เข้ามาเตือนชายเสื้อขาวที่เมาเหล้าหนัก สามถึงสี่ รอบแล้ว
หลายรอบแล้วว่าอยากเข้ามาก่อกวนชายพิการ

แต่เตือนแล้วหลายรอบก็ไม่ฟัง
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตบหน้าสั่งสอนไปทีหนึ่ง
ทีนี้แหละครับชาวเน็ตเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็น
เป็นสองฝั่งสองฝากสองฝ่ายนะคุณ
ฝ่ายหนึ่งก็บอกเอ้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ย

แล้วทำไมไปทำร้ายร่างกายประชาชน
คุณก็ต้องดูแลประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมทั่วถึง
ไม่ใช่คิดจะตบใครทำร้ายร่างกายใครก็ทำได้นะครับ
แล้วคุณดูสิบางคนก็บอกเนี่ยก็มีผู้ชายอีกคนเนี่ย
มายืนบังไว้ไม่ให้ถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้
คุณไม่มีสิทธิ์ไปตบหน้าใครเขา
ว่าลุงคนนี้จะเมาหรือไปก่อกวนก็ตาม
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกอ้าวก็ลุงก่อกวนเกินไป
ก็ต้องใช้ยาแรงสั่งสอนคุณลุงไปซะหน่อยนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็ถกเถียงกันในโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับ
ก็เหตุการณ์ตอนจบของเรื่องนี้
หลังจากคุณลุงถูกตบไปแล้วทีหนึ่งนะครับ

ต้องเรียกตำรวจมาสอบถาม
ว่าคุณลุงเป็นใครมาจากไหนเป็นคนแถวนั้นหรือเปล่า
ก็พบว่าเป็นคนแถวนั้นจริง
และคุณลุงก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะก่อกวนหรือว่ากันแกล้ง
ลุงอยากจะช่วยร้องเพลง
เพื่อให้หาเงินบริจาคได้เยอะเท่านั้นเอง
ทางตำรวจก็ขอให้ลุงกลับบ้านไปพักผ่อนซะก่อนนะ
ลุงก็ยอมกลับบ้านแต่โดยดีนะครับ